พาคุณเขมสอนและคุณผู้ชมไปดูตักบาทบางน้ำพึ่งกันบ้าง
ที่บางน้ำพึ่งนะครับในพื้นที่สมุทรปราการ
เขามีการจัดงานตักบาทบางน้ำพึ่งยิ่งใหญ่ครับ
มีทั้งขบวนแห่มีทั้งเทพีสงกราน
และที่สำคัญในปีนี้เขามีการจัดประกวดเหมือนกับเป็นธิดาช้างด้วย
และที่สำคัญคือต้องมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมขึ้นไป

งั้นเราสองคนต้องรวมกัน เป็นหนึ่งคน
แต่เงื่อนไขเขาคือเป็นสาวประเภทสองด้วยสิครับ
คุณเขมสอน ตัดหมดสิทธิ์เลยตัดสิทธิ์กันแบบนี้นะฮะ ยากไปอีก
คุณผู้ชมไปดูกันครับบรรยากาศขบวนแห่ประเพณีสงกรานต์บางน้ำพึ่ง

แล้วก็จะเคลื่อนขบวนเข้าสู่วัดบางน้ำพึ่งใน
ในขบวนเนี่ยก็จะมีขบวนพระภิกษุร้อยรูปครับ

แล้วก็ยาเวชพันธุ์แด่พระภิกษุสงฆ์
คราวนี้มาดูกันครับภายในขบวนนี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น

มาแล้ว สวย นะ โอ้โหวันนี้คือมาเต็ม รถต้องวิ่งได้อย่างช้า
คือเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วทำความเร็วไม่ได้นะครับ
วันนี้ขบวนเนี่ยมีทั้งขบวนกลองยาวแตรวงบรรเลงเพลงสนุกสนานครับ
ขบวนรถสามล้อตกแต่งเป็นพึ่งเก้าคันขบวนรถบุพชาติ
โดยขบวนรถตักบาทบางน้ำพึ่งในครั้งนี้
รถที่ถูกประดับประดาอย่างสวยงามมีจำนวนหลายต่อหลายคัน
และอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คืออีกหนึ่งไฮไลท์
ขบวนธิดาช้างบางน้ำพึ่ง
และต้องบอกว่าถ้าคุณเขมสอนอยากจะไปประกวดไม่ได้
เขาตัดสิทธิ์หนึ่งน้ำหนักก็ไม่ได้ ค่ะอื
คือเขาต้องการ เป็น สาวประเภทสอง เท่านั้น โรงเรียน วัด ฟังนะค
นั่นนะครับคือคุณสมบัติของคนที่จะได้นั่งขบวนรถในวันนี้
ก็จะมาสร้างสีสันงานสงกรานให้สนุกคลึกคลื้นมากยิ่งขึ้น
นอกจากนี้ยังมีขบวนโรงเรียนวัดบางน้ำพึ่งใน
เขาก็แต่งตัวแต่งกายมาในรูปแบบของชาวมอนสวยงามเลยครับ
และมีขบวนผู้สูงอายุขบวนรถพระพุทธ
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประชาชนที่มาร่วมงานด้วย
นี่คือ โอ้โฮ นี่ไงท่าเซิงเขาเนี่ย
ชอบมากเลยแต่ละที่เขาก็มันกัน
เสื้อผ้านี่จัดเต็มนะฮะส่วนการแต่งหน้านี่
ก็ต้องบอกว่ารับหน้าร้อนทีเดียวสีสันจัดเต็มมากๆ
ทีนี้มาดูกันหน่อยครับว่าที่มาของการตักบาทบางน้ำพึ่ง
ก็คือต้องการจะแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของบางน้ำพึ่ง
ที่อาชีพดั้งเดิมของชาวบางน้ำพึ่งก็คือทำสวนผลไม้ครับ
แล้วก็น้ำหวานจากเกษรดอกไม้นานาชนิด
ดึงดูดให้พึ่งมาอาศัยมาทำรัง
ดังนั้นนะครับชาวบ้านก็เลยนำน้ำผึ้ง
มาใส่บาทถวายแด่พระภิกษุสงฆ์

ที่มีประเพณีการตักบาดน้ำพึ่งในช่วงสี่โมงเย็น
ที่งานสงกรานบางน้ำพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกแล้วก็สีสันบรรยากาศ
โดยชาวบ้านบางน้ำพึ่งกันหน่อยครับ
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำพึ่ง
ได้จัดงานประเพณีสงกรานมาอย่างต่อเนื่องครับ

ในปีนี้จัดงานประเพณีสงกรานต์ใช้ชื่องานว่า
ตักบาทน้ำพึ่งณสงกรานบางน้ำพึ่งวิถีไทยวิถีพุทธ

บวรนะครับก็ประกอบไปด้วยบ้านวัดและโรงเรียน
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำพึ่ง
ต้องการจะสร้างเอกลักษณ์ให้กับตำบลบางน้ำพึ่งด้วย
เพราะถ้าหากว่าพูดถึงวันสงกรานที่บางน้ำพึ่งปุ๊บ
ต้องนึกถึงตักบาดน้ำพึ่งทันที
ส่วนเหตุผลที่ชาวบางน้ำพึ่งจัดทำบุญใส่บาตรในช่วงเย็น

โมงเจ็ดโมงแต่ที่นี่เขาตักบาทน้ำผึ้งสี่โมงเย็น
ชาวบ้านบอกว่าช่วงงานบุญงานเทศกาลสงกราน
พระสงฆ์จะติดภารกิจในช่วงเช้า
ดังนั้นก็เลือกเอาช่วงเวลาที่จะสะดวกช่วงบ่าย
น่าจะเป็นฤกษ์สะดวกมากกว่าทั้งพระสงฆ์แล้วก็ชาวบ้านนั่นเองครับ